กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวน่าสลด
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกดกันหน่อย
เกิดเหตุคนร้ายค่ะฆ่าโหด

เพราะว่าก่อนที่จะเอาไม้ทุบตีหัวหลวงตา
วัย แปดสิบหก ปีจนมรณภาพ
ได้มีการสาดพริกป่นไปที่ตาของหลวงตาก่อนนะคะ
หลังจากเสร็จปุ๊บชิงทรัพย์ไปเลยค่ะ

หลวงตาก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน
เสียใจที่คนร้ายถึงขั้นเอา ชีวิตคุณ พ่อเลยนะคะเอาชีวิตเลยนะ
หลังจากที่พระคำตาอินทวังโสวัย แปดสิบหก ปี
ถูกคนร้ายเข้าไปทำร้ายร่างกายจนมรณภาพ
แล้วก็ชิงทรัพย์ในกุฏิที่วัดมะยางตำบลหนองแคร์
อำเภอราศีสลัยจังหวัดศรีสะเกด
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือกลางดึกของวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ลูกของหลวงตาญาติของหลวงตา
บอกว่าตอนนี้ก็ยังเศร้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็มาร้องสื่อด้วยนะบอกว่าคดีเนี่ย
มันดูเหมือนว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่นะคะ
นางภูรดาหารชัยอายุสี่สิบเอ็ดปีลูกสาวของหลวงตาบอกว่า
ก่อนหน้านี้หลวงตาก็เคยถูกทำร้าย
แล้วก็ถูกขโมยเงินไปหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ
ครั้งหนึ่งคนร้ายได้เงินไป สามพัน บาท
ครั้งต่อมาคนร้ายได้เงินไปอีกกว่า เก้าพัน บาทค่ะ
โดยปกติเธอก็จะดูแลคุณพ่อตลอดเมื่อไปเก็บกวาดกุฏินะคะ
พอวันเกิดเหตุเนี่ยไปเก็บกวาดกุฏิ
พบว่ามีพริกป่นเนี่ยโอ้โหกระจาย
เกลื่อนห้องนอนของหลวงตาเลยนะคะ
ก็เลยคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะสัดพริกป่นใส่ตาของหลวงตาก่อน
เพื่อให้แสบตาแล้วก็ก่อเหตุทุบหัวหลวงตา
ซึ่งเธอคาดว่ายืนยันนะคะบอกว่าปกติแล้วหลวงตาเนี่ย
ไม่ฉันเผ็ดไม่เคยมีพริกป่นพริกป่นในห้อง
เพราะเป็นคนนำอาหารมาถวายเองตลอดนะฮะ
คุณผู้ชมฟังเสียงลูกสาวของหลวงตากันหน่อยค่ะ
เห็นศพพ่อนอนเลือดเต็มนองไปหมด มันทุเรศทุรังมากครับ มันมันรับไม่
ได้ค่ะในสภาพที่เห็นของคุณพ่อ ก็คืออยากให้เขากลับใจใหม่ค่ะ

มีแค่คุณพ่อคนเดียวแค่นี้
อยากให้เขากลับใจใหม่มาคารวะศพพ่อ
นี่ลูกสาวของหลวงตาบอกเลยนะคะ
ว่าอยากให้โจรใจบาปกลับใจ
มาขอขมาศพกับคุณพ่อนะคะ
แต่ว่าไม่รู้จะกลับใจได้หรือเปล่านะคะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของผลการชนะสูตรพลิกศพ
พบว่าหลวงตาคือมีรอยแผลแตกคล้ายกับ

ที่บริเวณศีรษะสามแผลด้วยกัน
มีรอยถูกของมีคมบาดที่ฝ่ามือซ้ายหนึ่งแผล
ช้ำที่แขนซ้ายหนึ่งแห่งนะคะ
แล้วก็ขาขวาท่อนล่างก็หักด้วย

ญาติญาติเนี่ยก็นำไปชาปนกิจแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
ช่วงเช้าของวันนี้ก็ไปเก็บอัฐิของหลวงตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทุกคนตอนนี้บอกว่ายังคงทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะถือว่ามันกระทันหันแล้วก็รวดเร็วมากเลยนะฮะ
ก่อนหน้านี้ก็ ยังเอาอาหารไปถวายหลวงตาอยู่เลยค่ะ ค่ะ
แล้วเกิดกับพระกับเจ้าด้วยนะคะ